ก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
เพื่อไปเร่งรัดเรื่องของสำนวนคดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อจะสรุปสำนวนคดีโดยมีการกำชับพนักงานสอบสวนทุกคนเลยว่า
ต้องสอบปากคำพยานให้จบภายในสองวัน
และต้องสอบแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพื่อไม่ให้กระทบกับสภาพจิตใจนะคะ
วันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ลงพื้นที่ที่อบตอุทัยสวรรค์ที่จังหวัดหนองบัวลำพู
เร่งรัดการสอบปากคำพยานทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ปากนะคะ
โดยแบ่งสำนวนออกเป็น สาม สำนวนด้วยกัน
คือสำนวนชนะสูตรพลิกศพสำนวนผู้ต้องหาฆ่าตัวตาย
และสำนวนผู้ต้องหาไปก่อเหตุค่ะ
ซึ่งรองผบตรบอกว่าก็มีการระดมพนักงานสอบสวนมาจากทุกจังหวัดเลยนะคะ
เพื่อจะได้เร่งรัดให้สอบพยานทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ปากให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาแค่ สอง วัน
และกำชับหนักแน่นว่าต้องสอบแค่ครั้งเดียวให้จบค่ะ
โดยการทำงานหลังจากนี้ตำรวจบอกว่าต้องทำงานร่วมกับนักจิตวิทยา
เพื่อจะเข้าไปดูแลสภาพจิตใจญาติในทุกขั้นตอนด้วย
วันนี้เรื่องการ สอบปากคำนะครับ
ผมก็จะเน้นลงไปถึงการบริการ ถึงถึงบ้านเรือนประชาชนนะ
เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยต้องลำบากเดินทางไปให้การ ที่โรงพักนะครับ
เพราะวันนี้เขาก็ เสียใจอยู่แล้วนะครับ
และการสอบประคำผมกำชับแล้วว่าจะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในสองวันนี้

แล้วประเด็นไหน การสอบปากคำบุคคลก็ขอให้สอบครั้งเดียวให้เสร็จนะ

กรณีที่เป็น ญาติของผู้เสียชีวิตพ่อแม่ผู้เสียชีวิตนะครับนะ
ส่วนแนวทางการสอบสวนเนี่ยนะคะรองผบตรก็เชื่อว่ามูลเหตุจูงใจของคนร้ายเนี่ย
น่าจะเกิดจากความเครียดเป็นหลัก
ตั้งแต่เรื่องครอบครัวเครียดเรื่องเงินแล้วก็คดีต่างที่ยังค้างอยู่
ลงมือก่อเหตุแสดงออกเป็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าวรุนแรงรุนแรงขึ้น
ส่วนประเด็นที่คนร้ายมีส่วนผัวพันกับเครือข่ายในพื้นที่
รองพบตรบอกว่าเป็นการตัดตอนหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าที่กระแสข่าวออกมาเนี่ย
ท่านยืนยันนะคะว่าไม่มีเรื่องแบบนั้นแน่นอนค่ะ

ชาวบ้านหลายคนสะท้อนส่งเสียงผ่านไทยรัฐทีวีมานะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้คุณปิยชาติเนี่ยไปคุยกับชาวบ้าน

เขารู้กันหมดนะว่าใครขายยาบ้าบ้าง

เพราะถ้าแจ้งทางการกลัวอิทธิพลของพ่อค้าแม่ค้ายาเสพติดครับ

เท่าที่รู้ฟังตัวเลขราคานะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ขายกันเม็ดละสิบบาทยี่สิบบาท
เนี่ยฮะ คือมันเข้าถึงง่ายแล้วราคาถูกแบบนี้
ชาวบ้านเลยบอกว่าทุกวันนี้นะเขาเปรียบให้ฟัง
ยาบ้าเนี่ยหาง่ายกว่ายาแก้ปวดอีกนะฮะ
เวลาคุณปวดหัวมีไข้ น้ำมูกไหล

แต่ถ้าคุณอยากได้ยาบ้าเนี่ยไม่กี่ก้าวถึงมีให้ถึงที่
ดังนั้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบและกวาดล้างเรื่องนี้อย่างจริงจังหน่อย
อย่าเป็นวัวหายล้อมคอกครับ
กว่ายาพารายาพารายังอยู่ร้านค้าเลยอันนี้มันอยู่ตามเด็กวัยรุ่นก็ไม่ใช่เขาเล่าว่าหรอกที่เด็กข้างบ้านเนี่ย มันกินมันบอกมีเงินยี่สิบบาทก็กินได้ ยาน่ะมันไม่แพงเหมือนเหล้าเหล้ามันแพงขวดนึง
อย่างนี้ เนี่ยอยากให้รัฐบาลแก้ไขตรงนี้มากเลย เกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยแต่ถ้าไม่มียา
มันจะลด ลดการที่ว่าเกิดเหตุอย่างนี้ลงได้เยอะนะ นี่แหละจะฝากไป นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านฝากครับตำรวจรับเรื่องแล้วนะครับ
แล้วคนที่รับเรื่องนี้คือรองผบตร.
เมื่อกี้นี้ที่คุณมิ้นเล่าไปบิ๊กโจ๊กนั่นแหละครับ

เมื่อกี้ท่านรับเรื่องเร่งรัดความคืบหน้าทางคดีใช่ไหมฮะ

อีกหนึ่งเรื่องท่านรับแล้วก็คือจะต้องเร่งกวาดล้างปราบปรามยาเสพติด

ที่ผ่านมาแม้ว่าสตชคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะมีมาตรการปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวด
แต่หลังจากนี้จะเข้มขึ้นเอาให้จริงจังมากขึ้นกว่าเดิมอีก

โดยเฉพาะการตรวจสอบตำรวจที่ไปพัวพันกับเรื่องยาเสพติด

ส่วนปัญหายาเสพติดในชุมชน

ยอมรับว่าทุกวันนี้ยาเสพติดมันหาได้ง่าย

นี่ขนาด รองผบตรท่านยอมรับเองนะฮะ

ดังนั้นพร้อมที่จะขอความร่วมมือจากผู้นำชุมชน
ตรวจสอบผู้เสพคนที่พัวพัน

ถ้าเจอต้องรีบบำบัดรักษาทันที
แต่ถ้าอาการหนักรุนแรงเกินเยียวยา
ต้องกันออกจากชุมชนอย่าให้อยู่ปะปน
แล้วต้องมีการตรวจสอบลามไปถึงเรื่องปืนด้วยครับ
เพราะชาวบ้านบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติดถูกไหมฮะ

เลยอยากจะให้ตรวจสอบเรื่องการครอบครองอาวุธปืน
ป้องกันเหตุการณ์ที่มันจะรุนแรงเกิดขึ้นซ้ำอีก

นะทำให้มีการจำหน่ายได้ง่าย
วันนี้รัฐบาลประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติอยู่แล้วนะครับ
นะในเรื่องของยาเสพติดค้ามนุษย์เนี่ยยังไง

ในเรื่องของยาเสพติดก็ตามค้ามนุษย์ก็ตามนะครับ
ก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดอยู่แล้วนะครับ

มีข้อมูลที่น่าสนใจครับจากกระทรวงสาธารณสุขโดย
อย. นะฮะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ที่เป็นผู้เก็บรักษายาเสพติดของกลาง
เขาจะมีคลังยาเสพติดของกลางนะครับคุณมิ้นคุณผู้ชมฮะ
คือเก็บของกลางไว้ที่คลังนั้น
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ปรากฏว่าปีนี้นะฮะยาเสพติดที่ทำลายรวมแล้ว
น้ำหนักกว่า สี่หมื่นเจ็ดร้อยหก กิโลกรัม
ตันฮะ ประมาณสี่ตันครับ ค่ะ
จาก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คดีและมูลค่ารวมแล้วตีเป็นตัวเลข
เกือบเกือบสามหมื่นห้าพันล้านบาทครับ
แบ่งยาเสพติดเป็น หก ประเภท

ปรากฏว่าที่ถูกจับได้มากที่สุดก็คือ

แล้วปรากฏว่ารองลงมาคือยาไอซ์
ยาบ้าเนี่ยสองหมื่นสามพัน กว่ากิโลกรัม
ยาไอซ์เนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ากิโลกรัม
ถัดมาคือเฮโรอีน เจ็ดร้อย กว่ากิโลกรัม

แล้วมีฝิ่นอีก ยี่สิบเก้า กิโลกรัม
นอกจากนี้มีวัตถุออกฤทธิ์สารผลิตยาเสพติดอีก สองพัน เศษเศษสองพัน กว่ากิโลกรัมนะครับ โอ้โห

คุณผู้ชมครับนี่คือในส่วนของยาเสพติดที่จับได้นะ
ดังนั้น โอ้โห ไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ

ประมาณ สี่สิบ ตันเหรอหนึ่ง หนึ่งตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม
ก็ต้องสี่สิบตันถ้าเป็น สี่หมื่น ใช่ค่ะ สี่สิบตัน
โอ้โห สี่สิบ ตันนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องเล่นๆฮะ
ขณะที่ปปสครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
บอกว่าระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี หกสี่ ถึง ห้า เมษายนปี หกห้า
ประมาณสักหกเดือนเศษจับผู้ต้องหาที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ยี่สิบหก ราย
รายนี้ซอยย่อยมาเป็นทหาร สี่ ตำรวจ ห้า ข้าราชการพลเรือน เจ็ด
ข้าราชการปกครองท้องที่ สี่ ราย ข้าราชการปกครองส่วนท้องถิ่น ห้า ราย
เจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจ หนึ่ง ราย
ยึดทรัพย์ที่เกี่ยวกับยาเสพติด ตัวเลขเนี่ยนะฮะ สามสิบสอง ล้านบาทเศษๆครับ
อันนี้เป็นตัวบุคคลนะเมื่อกี้เป็นส่วนของยาเสพติดที่เกี่ยวข้อง
ดูตัวเลขครับคุณผู้ชม หก เดือนเศษๆเท่านั้นนะครับ
ล่าสุดครับปลัดกระทรวงมหาดไทยครับประชุมหารือแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
และตรวจสอบคุณสมบัติผู้ที่ขออนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน
ก่อนเปิดเผยว่าสั่งการให้ฝ่ายปกครองภายใต้การนำของผู้ว่าแต่ละจังหวัด
ของนายอำเภอ ห้า ประเด็นกำชับไปเลยครับ
มาตรการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มข้าราชการ
แล้วนำผู้ป่วยเข้าบำบัดนี่นะฮะและเพิ่มความเข้มข้นตั้งด่านชุมชนด้วย
ปลุกจิตวิญญาณให้คนในหมู่บ้านช่วยกันระวังภัย
สาม ส่งเสริมให้กรมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยสนับสนุนตั้งด่านชุมชน
และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ก็ต้องบูรณาการร่วมด้วย
ให้พ่อเมืองครับผู้ว่าแต่ละจังหวัดและในอำเภอผู้นำชุมชน
ให้ความสำคัญกับกิจกรรมของแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้าน
การปราบปรามยาเสพติดต้องทำอย่างจริงจัง
กำชับให้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ขออนุญาต
ให้มีและครอบครองอาวุธปืน
ถ้าขาดคุณสมบัติเพิกถอนใบอนุญาตทันที
ผมเชื่อว่าใครได้ดูรายการเปิดปากของพี่อุ๋ยภาคภูมิ ค่ะ
คุณจะได้เห็นมุมมองหลาย ๆ อย่างที่เราฟังเองก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ
ก็ต้องแก้ไขและป้องกันอย่างจริงจัง
เรื่องนี้ครับรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่า
มีปปสเนี่ยเป็นหน่วยงานโดยเฉพาะชื่อบอกอยู่ชัดเจน
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
หน่วยงานนี้คือปปสปราบปรามยาเสพติดใช้ หก มาตรการครับ
ป้องกันปราบปรามฟื้นฟูบูรณาการ
และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศลุ่มแม่น้ำโขง หก ประเทศ
ต้องช่วยเหลือร่วมกันครับเพราะว่าปัญหานี้ไม่ใช่แค่ไทยประเทศเดียว

และนำไปสู่การยึดทรัพย์ตัดวงจรยาเสพติดอย่างจริงจัง

ตั้งรางวัลให้คนที่ชี้เบาะแส ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปเลย
และตั้งรางวัลให้ข้าราชการที่ดำเนินการเรื่องนี้
พร้อมทั้งเขาบอกว่ามีคณะชื่อคณะว่าพาลีปราบยาครับ
คณะพาลีปราบยาเป้าหมายคือยึดทรัพย์ตัดวงจรยาให้ได้หนึ่งแสนล้านบาท
นี่ตีเป็นตัวเลขนี่หนึ่งแสนล้านบาทนี่เยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ ถ้าเอาไปช่วยเหลือน้ำท่วม เป็นงบประมาณอะไรต่างๆ นานา